ติดตามบรรยากาศกันเลยดีไหมคะ อ่าได้เลยค่ะ
วันนี้ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการจากไปของราชินีหมอลำลูกทุ่ง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ค่ะ
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อรำลึกถึงการจากไปในครั้งนี้นะคะ
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรานะคะได้ติดตามบรรยากาศมาให้ชมกัน
เพราะฉะนั้นติดตามได้จากคุณกริตภัทรผิวระมนเลยค่ะ
อีกเพียงไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ
ภายในสาราการประเรียนวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้
ก็จะมีทำบุญพิธีทำบุญนะครับ
อุทิศส่วนกุศลให้กับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการจากไป
ซึ่งในปีนี้นะครับประชาชนในอำเภอสองพี่น้อง
ก็ยังคงเดินทางมาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นนะครับ

มีโอกาสได้รับทุนเรียนดีของพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยครับ

คือน้องนักเรียนนักศึกษาที่มีโอกาสได้รับทุนเรียนดี
แต่ยากจนนะครับในอำเภอสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรีตลอดจนจังหวัดใกล้เคียง
ซึ่งได้รับทุนการศึกษาจากพุ่มพวงดวงจันทร์
โดยถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่มีขึ้นเป็นประจำทุก
ของการจัดงานครบรอบการจักรไปของพุ่มพวงดวงจันทร์
ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาให้แก่ดวงวิญญาณของราศีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ

ทางด้านของโอ่งสลักจิตไก่จันจวงจิ๋มดวงใจ

ก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดทัพกระดานแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็กำลังเดินทางมาจากวัดภาษีกรุงเทพมหานคร
ซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะเดินทางมาถึงที่วัดทัพกระดานแห่งนี้ครับ
ด้านแป้งสิริการนักร้องลูกทุ่งเลือดใหม่ที่เดินทางมาร่วมงานปีนี้เป็นปีที่เจ็ด
ก็ได้เผยกับทีมข่าวของเรานะครับว่ารู้สึกดีใจที่ได้เห็นแฟนเพลงยังรักแม่พึ่งอย่างเหนียวแน่น
เช่นเดียวกับเธอเองก็ยังคงยึดถือแม่พึ่งเป็นต้นแบบบนเส้นทางสายนักร้องมาโดยตลอดครับ
ก็รู้สึก อบอุ่นทุกครั้งนะคะแฟนแม่พึ่งยังรักยังเหนียวแน่นอยู่เลยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่มาคอยเป็นกำลังใจ
เพื่อแบบช่วยให้สืบสารผลงานเพลงลูกทุ่งต่อไปอันนี้ต้องขอบคุณแม่พึ่งมากเลยที่ได้ทิ้งผลงานเพลงดีไว้ให้กับลูกหลานพี่น้องได้สืบทอดกันต่อไป
แม่พึ่งให้ในเรื่องความมุ่งมานะความขยันเพราะว่าแม่เองเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าแม่อ่านหนังสือไม่ออกแต่แป้งเองก็ขยันซ้อมจากการฟังฟังฟังให้เรามานั่งอ่านเนื้ออย่างเงี้ยเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ชอบที่จะอ่านอยู่แล้วใช่ส่วนมากก็จะแบบฟังเอามากกว่าก็เลยได้ข้อนี้ของแม่มาแล้วก็

การจัดงานลำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่ง ยี่สิบห้า ปี
คิดถึงดวงจันทร์ในดวงใจอย่างตลอดทั้งวันเลยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้เพิ่มเติม

เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
กริตภัทรพิรมลข่าวไทยรัฐทีวี

อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ